ต่อกันที่นี่เลยพิธีบวงสวงค่ะภาพยนตร์เรื่องเสือเพ่นหนึ่ง

งานนี้นะคะจัดขึ้นที่นี่เลยค่ะจังหวัดนครปฐม
วัดบางพระหรือว่าวัดหลวงพ่อเปิ่นคุณผู้ชมค่ะนี่
พี่พศอานนท์ก็ไปนักแสดงนำของเรื่องอย่างแจ๊ดชวนชื่น
ก็ไปเหมือนกันแล้วต้องบอกว่าพิธีเนี่ยจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่เลยค่ะ
เครื่องบวงสวงเดี๋ยวคุณผู้ชมดูเอานะยิ่งใหญ่อลังการมาก
ไหว้กันหน้าองค์หลวงพ่อเปิ่นองค์ใหญ่กลางวัดเลย
ค่ะซึ่งก็มีเหล่านักแสดงในเรื่องเนี่ยมาร่วมพิธีกันอย่างพร้อมหน้าพร้อมตา
นี่หนุ่มชินชินวุฒินะคะอาสุชาวแม่เปิ้ลไอรินหนุ่มนิกคุณาทิพย์
หมอปลาก็มาป้ารัตนาก็มีนะคะมากันหมดเกือบทั้งเรื่อง
ใช่พี่ผัดไทยก็มา
ประชาชนที่มาเที่ยววัดเมื่อวานนี้โอ้โหตื่นตาตื่นใจเลย จริง
ดารานักแสดงมากันเพียบแบบนี้นะคะนอกจากนี้ค่ะพี่พศเนี่ย
ยังพาทีมนักแสดงเข้าไปกราบท่านเจ้าอาวาสภายในกุฏิ
เพื่อขอพรให้หนังเรื่องนี้ดังปัง
โกยรายได้เป็นกรอบเป็นกรรมคุณผู้ชมคุณผู้ชมเห็นเสื้อที่ทีมนักแสดงเขาใส่ใช่ไหม มัน ค่ะ
เป็นลายสักเสือเพ่นนะเออสวยมากมากซึ่งเขาบอกว่าลายศักยันต์เนี้ย
ถือเป็นลายศักยันต์สุดยอดของความขลังระดับตำนาน
เขาเชื่อกันว่าฟันแทงไม่เข้าแน่นอนหลวงพ่อเปิ่นนี่แหละค่ะ
คือต้นทางของลายศักยันต์นี้เลย ค่ะ พี่แจ๊คได้มาตัวหนึ่งใช่ไหม
ใช่ ว่าแล้วหลังจบรายการขอลองเลยได้ไหม

แต่ป้ารัตนาแกลีลาดีนะตอนสัมภาษณ์
ค่ะหลังเสร็จสิ้นพิธีต่างก็คว้าตัวหน่อย
คว้าใครคว้านุ่มแจ๊ดชวนชื่นมาสัมภาษณ์กันหน่อย

กับการผ่อนรถในฝันราคาตั้งสิบสองล้านพี่แจ๊ค

หนุ่มแจ๊ดบอกเลยว่านี่นี่คันนี้ค่ะรถคันนี้

เพราะว่าหนังเรื่องเสือเพ่นนี่เลยนะคะ
ส่วนที่มีข่าวว่าจะขายรถคันนี้
หนุ่มแจ๊ดบอกบอกตรงนี้ชัดเลยนะ

รถคันนี้เป็นรถคันโปรดไม่ขายแน่นอน
ก่อนหน้านี้ที่มีข่าวออกไปเขาบอกว่าเขาพูดเล่น

พูดไปเล่นพูดไปงั้นไม่ขาย

ส่วนเรื่องที่ตอนนี้หลายคนตั้งหน้าตั้งตา

แต่จะทำไม่ทำเดี๋ยวว่ากันอีกที

กินดูสิหอมแดงสด
อยากรู้ว่าแจ๊ดกินแล้วมันจะเป็นยังไงทำให้ดูหน่อย
งานนี้แจ๊ดยอมรับเลยว่าเอ้ยพี่
ไอ้สนุกมันก็สนุกอะนะแต่มันก็กดดันอยู่เดี๋ยว
เออเราก็ไม่เข้าใจว่าทำไมมันต้องเป็นต้องเป็นเราด้วยวะ
ไม่รู้แต่ว่าจริงแล้วบอกเลยนะมันมันเครียดนะมันเครียดนะ
มันกดดันอะเพราะเราเวลาเราทำเราก็อยากทำให้มันเหมือนออกมา
บางทีก็งอแงกับพี่ต้อยแล้วบอกพี่ผมไม่ถนัดเลยอย่างนี้
แต่ก็เล่นให้เขาที่ทำมาอย่างอื่นครับเฉยหมดเลยรู้แต่ว่า
แต่ที่รู้สึกว่าส่องกระจกแล้วแบบทำไมกู

ไหนที่ทำแล้วต้นฉบับโทรมาหาบ้างไหมพี่แจ๊ค ฮะ ต้นฉบับโทรมาหาบ้างไหมแบบว่าเฮ้ยชื่นชมนะเหมือนนะอะไร
มี ตอนชูวิทย์กับสันทนะ

ส่วนลูกสาวน้องแตงไทยยิ่งโตยิ่งฉายแววตามคุณพ่อหนุ่มแจ๊ส
ซึ่งแจ๊ดเองเนี่ยบอกว่าไม่ติดขัดเลยสนับสนุนเต็มที่
แต่กังวลอย่างเดียวก็คือเรื่องของการรับมือกับกระแสในโซเชียลของลูกสาวเท่านั้นเอง
เพราะเดี๋ยวนี้โซเชียลมันแรงใช่ไหมล่ะ
อีกหนึ่งคนค่ะที่เจอตัวก็ต้องคว้ามาคุยกันเลยก็คือนี่เลยค่ะ
พี่พศอานนท์ผู้กำกับของเรานี่แหละอ่า
เห็นนักแสดงเขาเมาส์กันใหญ่นะว่าอุ้ยทำงานกับโพชานนท์เนี่ย
นัดหกโมงเช้าถ่ายเกือบสิบโมง
เคยคิดว่าจะไม่เล่นด้วยนะแต่ก็ไม่เข็ดสักทีว่าไปนะ
อันนี้เขาแซวกันนะคุณผู้ชมนะเจอพี่พชรอบนี้ต้องเคลียร์กันหน่อยค่ะว่า
ทำงานกับพี่พศอานนท์มาขนาดนั้นเลยเหรอ
อะลองไปฟังเสียงกันดูค่ะ
เขาพูดเล่นของพี่มาก่อนนักแสดงอีก
เรารู้ว่าเราเป็นคนคนรันงานไงเป็นควบคุมการผลิตด้วย
แล้วก็ภูมิกับอะไรอย่างนี้ของเขาก็มีผู้ช่วยอะไรอย่างนี้
แต่พี่มาก่อนมาเตรียมงานเพื่อที่จะให้งานมันเดิน

เขานัดพี่มากี่โมงพจน์อานนท์อะ แล้วเขา หกโมงเช้า กูมาก่อนพระแก่แกงอีกกูมาก่อนพระแก่แกงอีก จริงๆกับพี่เป็นคนใจดีแต่คน
คิดว่าพี่ใจร้ายเพราะหน้าพี่มันนี่ขนาดทำหน้า soft จากเกาหลีนะนะ หน้า soft แล้วหน้า อันนี้หน้าหน้าหน้า
Soft แล้วหน้า soft แล้วครับผม ทำหน้ามาเพื่อมาให้นักแสดงเห็นว่าใจดี ไม่
ใจดีจริง จริง จริงหรือเปล่าพี่แจ๊คไปเจอมากับตัวเขาเป็นคนใจดีไหม

เออแล้วมีคนหลงเรียกว่าแม่พศ

เพราะว่าตอนนี้ฉันเป็นคนใจดีแล้วฉันไม่เหมือนเดิม
เมื่อก่อนนี้แบบว่าพูดไม่ถูกนิดนึงโดนนะคะ